ติดตามได้จากคุณมนุชาเจอมูลครับ
ยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ เมื่อสักครู่นี้นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย
ใช้เวลาประชุมแผนราวๆหนึ่งชั่วโมง
เพื่อที่จะแข่งขันกับเวียดนามในค่ำคืนนี้นะคะ
ก่อนที่จะออกมารับประทานอาหารเย็นภายในโรงแรม
ซึ่งอยู่บนชั้นเดียวกันกับห้องประชุมค่ะ
นักกีฬาต้องอิ่มท้องไว้ก่อนนะคะ
เนื่องจากการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเป็นคู่สุดท้ายของวันนี้
กำหนดเวลาการแข่งขันไว้ที่ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคู่ก่อนหน้านี้แข่งขันเกินเวลาหรือไม่ค่ะ อาหารที่ทางโรงแรมเตรียมไว้รายการอาหารไทยไทยนะคะ มุมยอดนิยมคือซุ้มก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ รับประทานง่ายและนักกีฬาสาม
ปรุงรสได้ตามใจชอบค่ะ อันนี้บาเร็วเขาคันหน้าตามานะคะ

นอกจากหน้าตาสะสวยแล้ว
รสชาติอาหารโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวไก่จะปรุงแนวไหนคะ

เราต้องเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแล้วก็เผ็ด
ค่ะ เหมือนความเซ็กซี่ของเรา
ตอนน้องก็กำลังรอต่อคิวเหมือนกันอยู่ใช่ไหมคะ โดนน้องๆแซง ค่ะ ทีมวอลเลย์บอลหญิงจะใช้เวลา

โมงนะคะ จากนั้นจะทยอยขึ้นรถโดยสาร
Ăn nhiều mới có sức đánh. ค่ะ

คืนนี้เรามีนัดกันนะคะ
รอลุ้นรอเชียร์พวกเขากันได้

เกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีไว้ค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากเมืองวินฟุกประเทศเวียดนามค่ะ